ปัญหานายกสมาคมเทนนิสไทยยังวุ่นไม่เลิก
ล่าสุดเดือดถึงขั้นวางมวย
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบเก้านาฬิกา